ส่วนความเดือดร้อนทางสายตาของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่า
สายตาเหรอแค่สายตาเหรอ ความเดือดร้อนทางสายตาเห็นแล้วมันแบบ อะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าคุณตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ไปจัดการให้หน่อย
เพราะว่ามันเยอะแยะไปหมดเลยคำว่าเยอะแยะไปหมดเลยก็คือถุงยางอนามัยใช้แล้วคุณผู้ชมค่ะ

มันอยู่จุดที่เป็นจุดก่อสร้างลักษณะเป็นทางยกระดับเขาสร้างตอหม้อขึ้นมาแล้วแล้วคุณไปทำอะไรกันอยู่แถวตอหม้อมันถึงมีถุงยางอนามัยเกลื่อนพื้นแบบนี้
อันนี้เป็นปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่หรือเปล่านะ

ด้วยแล้วก็เป็นปัญหาอย่างอื่นด้วยที่ชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้าทิ้งไว้นะมันจะเป็นจุดมั่วสุมนะชาวบ้านเขาไม่เอานะคะ
อ้าวทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปแล้วก็เป็นไปตามที่ชาวบ้านร้องเรียนจริงๆนะคะเนี่ยเป็นป่าละเมาะใต้ช่วงสะพานตะสะพานต่างระดับถนนวงเวียนเชียงใหม่รอบที่สามต่อหม้อเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยถุงยางอนามัยกระดาษชำระแบบเปียกเจลหล่อลื่นเป็นร้อยร้อยชิ้นทีนี้ไปถามชาวบ้านเขาบอกว่าจุดเดิมเนี่ยตรงเนี้ย ปกติ
แล้วเป็นที่พักเก็บไม้ของกรมทางหลวงจนกระทั่งปลายปีที่แล้วช่วงพฤศจิกายนเขาบอกเขาสังเกตเห็นเริ่มมีคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ช่วงกลางคืนมากันเยอะด้วยขี่รถจักรยานยนต์จับคู่กันมาบ้างขับรถยนต์มาบ้างจอดแล้วก็เดินเข้าไปบริเวณตอม่อ
ชาวบ้านเขาสังเกตพฤติกรรมแบบนี้เป็นเดือนค่ะ จนไปทราบว่ามันกลายเป็นแหล่งใหม่ที่กลุ่มชายรักชายเขานัดไปมีเพศสัมพันธ์กัน
มากันทุกทุกคืนคืนละไม่ต่ำกว่าสิบคู่อยากให้หน่วยงานจริง หู มาไม่ต่ำกว่าสิบคู่ชาวบ้านเขาบอกนะเขาบอกเขาสังเกตการอยู่แบบนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไข
เอาล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างแรกเลยนะคะ นายพัชรพลเทพอำนวยเป็นผู้ช่วยหมวดทางหลวงเชียงใหม่ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแบบนี้นะเอารถแบ็คโฮมาขุดเลยขุดเป็นร่องขึ้นมาทำเป็นคันดินขึ้นมาบริเวณทางเข้าทางออกน่ะจะได้ขับรถไม่ได้อะจริงๆอันนี้เป็นทางเข้าทางออกของเขานะอันนี้เขาขุดเลยทำเป็นคันดินจะได้เข้ามาไม่ได้ แต่ที่ฉันก็สงสัยนะถ้าคันดินไม่สูงมาก
เขาก็เดินเข้ามาได้หรือเปล่าเอาแต่แต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น อ่านี่เป็นการแก้ไขปัญหา เบื้องต้นก่อน เดี๋ยวนะอันนี้เหรอ ไม่ แต่เดินก็อาจจะทำให้คนเห็นมากขึ้นหรือเปล่าว่าเอ๊ะ
อินถาผู้กำกับการสภ.สารพีบอกว่าก็ตอนนี้มอบหมายให้สายตรวจออกตรวจพื้นที่แบบนี้ให้บ่อยยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนไม่ให้มีการลักลอบมั่วสุมในบริเวณนี้
เพราะนอกจากเรื่องเกี่ยวกับสถานที่มั่วสุมแล้วบางทีอาจจะกลายเป็นแหล่งอาชญากรรมก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าเขามั่วสุมมันก็ได้หลายอย่างนะคะก็ต้องตรวจสอบกันด้วย
ชาวบ้านก็น่ารักนะเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะช่วยกันดูแลพื้นที่ของตัวเอง